จากปัญหาในกรุงเทพมหานครแล้วเราพาคุณผู้ชมไปดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นรอบกรุงเทพกันหน่อย
ปริมณฑลรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงก็มีปัญหาฝุ่นที่ส่งผลกระทบไม่แพ้กันนะครับ
ไปดูที่แรกกันหน่อยนะครับไปดูที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบนะไปวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ของตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์
นั้นก็จะอยู่ในระดับสูงกว่าหนึ่งร้อยซึ่งก็เกินค่ามาตรฐานแล้วก็มีผลต่อสุขภาพ
ซึ่งพบว่าปัญหาส่วนใหญ่มาจากการเผาวัสดุทางการเกษตร
การเผาขยะมูลฝอยในที่โล่งแจ้งรวมไปถึงควันดำของท่อไอเสียที่มาจากรถยนต์
แล้วก็ก๊าซที่ปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมในเขตอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ นะครับ
จากการไปถามชาวบ้านทราบว่าสภาพอากาศในตำบลท่าตูมมีฝุ่นละอองค่อนข้างจะมาก
ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงค่ำนะครับแล้วก็เบาบางในช่วงกลางวัน
ด้านเจ้าหน้าที่เองก็เร่งระดมรถน้ำไปฉีดพ่นน้ำบริเวณสนามย่าของเขตอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่
เพื่อไปลดปริมาณฝุ่นละอองที่ทำให้เกิดฝุ่นมากขึ้นด้วยนะครับ
ส่วนในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็นำเครื่องพ่นละอองน้ำไปไว้บนทางยกระดับอุตราพิมุกหรือว่าดอนเมืองโทเวด้วย
เพื่อที่จะได้ไปฉีดพ่นละอองน้ำลดมลพิษในอากาศนะคะ
อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งเกินกว่ามาตรฐานแล้วนะคะ
ก็ส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยแสบตาเจ็บคอไปตามตามกันเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วกัน
นอกจากนี้เขาขอความร่วมมือประชาชนด้วยขอหนักเลยนะคะ
เผาป่าเผาย่าเผาขยะเนี่ยขอให้หยุดอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ
มันเป็นการเพิ่มมลพิษในอากาศรวมถึงหนึ่งคนคนละไม้คนละมือนะคะ
ใครที่มีรถอยู่ในครอบครองรับผิดชอบกับตัวเองรับผิดชอบกับสังคมด้วย
ติดตามดูแลตรวจสภาพรถด้วยว่ารถเราควันดำหรือเปล่า
มีปัญหาหรือเปล่าพยายามเช็คหน่อยอย่างน้อยคนนึงคันนึงเนี่ยช่วยกันดู

ทางด้านของนายประกอบวิวิจินดานะครับเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรม
ซึ่งเป็นโรงงานชำแหละแล้วก็แปรรูปไก่ไก่นะฮะ
แล้วก็บริษัทไทยออกริฟู้ดจำกัดมหาชนนะครับ
ซึ่งเป็นบริษัทผลิตอาหารในพื้นที่ของอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรประการ
ไปตรวจสอบระบบการปล่อยควันของหม้อไอน้ำ
ป้องกันปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐานนะครับ
ซึ่งในจังหวัดสมุทรประการนั้นมีโรงงานที่มีหม้อไอน้ำอยู่ แปดร้อยสี่สิบสอง แห่ง
โรงงานเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีเครื่องขจัดฝุ่นควันด้วยก่อนที่จะปล่อยออกมาสู่อากาศ
ขณะที่ทางอุตสาหกรรมจังหวัดเองก็จัดเจ้าคณะหน้าที่เนี่ยหกชุด
เข้าไปตรวจสอบระบบขจัดฝุ่นของโรงงานทั้งหมด
ส่วนผลการตรวจสอบเป็นอย่างไรก็เขาบอกว่าการตรวจสอบสองโรงงานเมื่อวานเนี่ยพบว่าได้มาตรฐานแล้วก็ไม่เกินค่าที่กำหนดนั่นเองนะครับ
ปิดท้ายไปดูที่จังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยนะฮะ
คณะกรรมการจัดงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพช่วยกันเก็บธูปเทียนที่ชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็นักท่องเที่ยวนั้นไปกราบไหว้ขอพรเทพเจ้าแล้วก็องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ทันทีที่หลังจากไหว้เสร็จคือไหว้เสร็จปุ๊บเก็บเลย
ไม่ให้มันมีฝุ่นเยอะไม่ให้มีควันเยอะลดปัญหาเรื่องของมลพิษนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพให้กับประชาชน
คณะกรรมการก็ยังบอกด้วยว่าหากขอให้งดเว้นการจุดทูปเทียนไหว้เจ้าช่วงของตรุษจีนนั้นคงเป็นไปได้ยาก
เพราะว่าเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นวิถีปฏิบัติมายาวนานนับร้อยปี
จึงต้องแก้ปัญหาด้วยการพอจุดเสร็จปุ๊บปักปุ๊บเก็บเลย
เอาไปจุ่มน้ำดับทันทีแล้วก็เป็นการลดปัญหามลพิษได้ระดับหนึ่ง
ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจกันของทุกภาคส่วนในช่วงของตรุษจีน